ไปเอาใจสาวกเกาหลีกันบ้างนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยศิลปินจากเกาหลีมาเยี่ยมเยียนที่เมืองไทยเนี่ย

ที่เขามีการมาจัดแฟนมิตติ้งนะคะ
เพื่อเฉลิมฉลอง สิบ ปีที่มาเยือนเมืองไทยค่ะ
นำโดยหัวหน้าวงอีทึก ฮีซอล คังอิน เยซอง เรียวอุก และคิวฮยอน

เนื่องจากได้ใกล้ชิดซุปตาในดวงใจแบบใกล้สุดๆ
และหนุ่มๆก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องรอนาน

내 손을 들어줘.

โชว์มาเอาใจแฟนคลับที่รอคอยแล้ว
คอนเสิร์ตนี้ยังเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดี
ถึงแม้ว่าสมาชิกอีกสี่คนที่เหลือจะไม่ได้มาร่วมงานนี้แบบครบวง
เนื่องจากยังทำหน้าที่รับใช้ชาติอยู่
แต่เชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
คงจะเต็มอิ่มกับความสุขความประทับใจ
ที่ได้มาร่วมสร้างความทรงจำอันแสนพิเศษ
ร่วมกับศิลปินที่ชื่นชอบในวันที่มีความหมายเช่นนี้ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าผูกพันกับวงนี้มากเลย
ส่วนหนึ่งอาจจะมีสมาชิกเป็นคนไทยอย่างคุณนิชคุณก็ได้เนาะ
อยู่กับพลอยตลอดเวลาอยู่ในความฝัน
ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปนอนก่อนเนาะแล้วฝันเอาเนาะพี่พลอยเนาะ